คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปหาอะไรกินให้มันอิ่มท้องสบายจิตสบายใจ
กับร้านผัดไทยในตำนาน นี่ โอ้ในตำนานมาก
นานไหมล่ะ ต้องใส่กระโจมอกผัดกันเลยทีเดียว ย้อนยุคสุด
โบราณเลยนะ ที่ผมพาไปเนี่ยที่ต้องบอกว่าโบราณ
เพราะว่าที่นี่คือตลาดย้อนยุคนครชุม ตำบลนครชุม
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร คือเสน่ห์ของที่นี่นะครับ อ๋อ
เป็นตลาดย้อนยุคแล้วมีอาหารเด็ดที่ ไม่ควร พลาด อุ้ยหมึก แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ครบสามวัน ตัวหมึกข้างในมีไข่
แน่นอนอ้วนเป่งสักขนาดนี้เอ้า ที่เด็ดนะแล้วอยากจะแนะนำให้ไปทานจริงนะครับ
ร้านผัดไทยป้าสุภาพเป็นร้านเก่าแก่ที่นักชิมนักกินรู้จักกันดี
รสชาติอร่อยเรียกได้ว่าใส่จานมาแทบไม่ต้องปรุงเลยล่ะครับ
ของเขาเนี่ยเด็ดเลยหัวชัยโป๊กุ้งแห้งน้ำมะ
ขามน้ำตาลใส่ซีอิ๊วขาวใบกุ้ยช่ายถั่วงอกไข่เป็ดใส่มาแบบ

พอแล้วหิว แล้วคุณเห็นไหมมีแบบว่ากากหมูเจียวแล้วก็มีแคบหมูด้วย
เออนี่แหละครับของดีของเด็ดคือป้าแกสั่งแต่ของดีมาทั้งนั้น
คือเรียกได้ว่าใส่มาให้แล้วคุณแทบไม่ต้องเติมต้องปรุงอะไร
เพิ่มเลยนะครับแล้วที่เห็นแว๊บเขามีราดหน้าให้ด้วย อย่างเดียวเลย
ใครสนใจร้านหน้าก็ไปกินนะฮะ แล้ว จุดสังเกตของร้านนี้มีอยู่อย่างหนึ่งที่เห็นแล้วเอ้ย
อะไรอะประกาศประกาศค่ะกรุณาอย่าใส่ใจสั่งแล้วนั่งรอเลยนะคะ
ร้านนี้รอนานนะคะแม่ค้าเนี่ยชอบว่ากัน คือยังไงคือชอบตะโกนใส่กัน
คือบางทีก็มีเรื่องให้ได้ผิดใจกันในร้านนิดหน่อยแต่อย่าตกใจเขาไม่ได้ทะเลาะกัน
สบายใจสักพักเดี๋ยวได้กินแน่นอนนะครับเอ้า
ไม่แพงป้าแกเนี่ยขายจานธรรมดาแค่สามสิบบาท
พิเศษเพิ่มอีกแค่ห้าบาทสบายก็คือสามสิบห้าถ้าพิเศษนะ
นี่แล้วคุณนั่งรอไปดู ดูป้าแกเต้นไปด้วย
แล้วทำไมถึงบอกว่าให้รอนานหน่อยเพราะว่าป้าสุภาพขอเต้น
ก็เป็นการผ่อนคลาย ผ่อนคลายอารมณ์ของ
ของคุณป้าด้วยยืนผัดนาน
เราจะผัดอาหารทำอาหารให้อร่อย
ถ้าจิตใจคุณมัวจิตใจหม่นหมองทำไม่อร่อย